เรื่องราวของน้องเด็กกลุ่มหนึ่งก็มารวมตัวกันนะคะ
แล้วก็ปลดปล่อยพลังไอเดียสร้างสรรค์ออกมาเป็นงานศิลปะ
ว้าวพูดเลยว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยทึ่งมากคุณผู้ชม
ไปดูว่าฝีไม้ลายมือเด็ดขาดขนาดไหน

จัดอยู่ที่สวนสาธารณะริมแก่งดอนกลางอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินจ้
จัดงานโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมขึ้นมา
งานนี้นะเขาก็มีการจัดกิจกรรมให้น้องหนูเยาวชน
ได้มาร่วมปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์โชว์ฝีมือด้านศิลปะ
คุณคะลูกเด็กเล็กแดงทั้งผู้หญิงผู้ชายวัยแบบว่าเด็กก็มี
เล็กก็มีหรือว่าวัยรุ่นก็มากันกว่าร้อยคนทีเดียวนะคะ
กิจกรรมที่จะเตรียมเอาไว้มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมฮูบแต้มอีสาน
กิจกรรมฮุบแต้มอีสานก็คือการวาดภาพระบายสีลงบนเสา
แบบที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็นี่ค่ะปฏิมากรรมไดโนเสาร์
เป็นการทำไดโนเสาร์ด้วยไม้ไผ่สารออกมาเป็นแบบนี้
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถือว่าน่าสนใจมากก็คือศิลปะดาวทุงเป็นยังไง
นี่ไงคะเป็นการนำดาวเทียม เนี่ยเป็นการนำแบบนี้เขาเรียกอะไรนะ
จานดาวเทียมเนี่ยค่ะเอามาตกแต่งให้วาดภาพลงไป
เติมสีสันลงไปสร้างความสนุกสนานสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องๆ

แล้วมันจะส่งสัญญาณกลับไปได้ไหมเนี่ย

ส่งสัญญาณแห่งความสุขความสวยงามก็พอนะว่ามาเก๋เนอะ

โอ้โหเท่านี้ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะได้ร่วมฟังร่วมสร้างผลงานศิลปะกันแล้ว
ก็ยังจะได้ฟังดนตรีพื้นบ้านแบบเพราะเพลินกันด้วย
ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์มาก
เพราะว่าส่งเสริมความสามารถให้กับน้อง
ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ยังได้มาปลดปล่อยได้มาผ่อนคลาย
ได้มาใช้ความคิดสร้างสรรค์ร่วมกันด้วยนะจ๊ะ
นี่เลยงานดีแบบนี้นะคะสุดยอดจริง
แล้วก็ถือว่าเป็นการที่ให้น้องได้มาเรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กัน
แล้วก็การวาดฮูปแต้มอีสานนี่นะคะถือว่าเป็นศิลปะพื้นบ้านของชาวอีสานเหมือนกัน
คือการวาดภาพบนผนังอย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวตามภาคอีสาน
เป็นพวกถ้ำแบบนั้นค่ะเขาก็จะเรียกว่านี่คือฮุบแต้มอีสานเหมือนกัน
ให้น้องได้มาเรียนรู้ต่อไปในอนาคตเออเป็นศิลปินระดับโลกว่ายังไงล่ะ

น่าสนใจนะคะได้ให้เด็กได้เปิดประสบการณ์ทักษะเรื่องของศิลปะด้วย
บางคนก็มีความชื่นชอบมีความถนัดเนาะสนับสนุนกันไปค่ะ